ตามความคืบหน้าเรื่องการเสียชีวิตของหญิงสาวที่ชื่อออยนะฮะที่เราเรียกกันว่าพริตตี้ออย
เธอหายไปประมาณหกปีนะครับทีแรกคิดว่าเป็นหนึ่งในศพในบ้านของไอซ์หีบเหล็ก
ญาติก็รับศพมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะฮะ ตอนนี้ยังตามอยู่ว่าใครคือคนร้าย ใช่ค่ะ
วันนี้เราได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่เคยเป็นแฟนของออย
เป็นแฟนของออยก่อนที่ออยจะหายตัวไปนะครับ เขาเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ตอนนี้เป็นเพื่อนสนิท
หรือว่าเป็นญาติเป็นครอบครัวของพริตตี้ออยเนี่ยเขาก็เล็งมาที่ผู้ชายคนนี้
ใช่ค่ะญาติของพริตตี้ออยบอกว่าตอนแรกสงสัยอยู่สองคนก็คือเพื่อนชายคนสนิทของออย
คนหนึ่งเป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งเป็นคนไทยที่ชื่อชอช้างนี่แหละ
เราเจอแล้วเดี๋ยวท่านรอฟังนะว่าเขาว่ายังไง
แต่เมื่อวานเนี้ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดนะครับ
วัดที่แม่ได้รับศพลูกสาวมาตั้งบำเพ็ญกุศลนะฮะ รับศพมาแล้วก็มาตั้งบำเพ็ญกุศลวันแรกเมื่อวานนี้ ค่ะ
มีเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีคนนึงเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิทของออย
น้องคนนี้ฮะปกติเขาจะเรียกออยว่าแม่ออยเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิท
อยู่ดีมาถึงวัดเนี่ยมีอาการลักษณะแบบนี้
พุ่งเข้ามากอดแม่ของพริตตี้ออย แล้วก็พูดจาลักษณะเหมือนกับว่าเธอคือออย
เหมือนกับวิญญาณของออยมาเข้าร่างเพื่อจะสื่อสารจะบอกอะไรบางอย่าง
อาการเริ่มเป็นแบบนี้ตั้งแต่ที่เด็กหญิงคนนี้มาถึงวัดแล้วตอนที่เขาไปเปิดโลงศพเพื่อจะดูร่างของพริตตี้ออยกันเนี่ย
เธอก็ไปดูด้วยค่ะเด็กหญิงคนนี้ไปดูด้วยแล้วก็มีอาการอย่างนี้เลยใช่
แม่ก็พยายามถามพ่อก็พยายามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง
พอดูไปดูมาท่าทางวิญญาณของลูกสาวมาสิ่งร่างของเด็กหญิงคนนี้แน่
ก็เลยถามถ่ายกันว่าเออใครทำใครฆ่าเกิดอะไรขึ้น
เราเจอแม่ของเด็กหญิงคนนี้แล้วนะฮะเพื่อนสนิทของออยด้วย
เดี๋ยวท่านรอฟังว่าคุณแม่ของน้องเนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้าง
ย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ

มั้ง จริงเนี่ยท้องเลยลูก

ดูลูกก่อนปล่อยมันก่อน มันจะยี่
กับแม่ มายกไปไหว้ เข้า คนกลาง หลังแล้วก็ออกมาเรียกเลย เข้า หลาน

ไรแล้ว คนกลางไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
ฮะ ไม่ต้องกลัวมาบ้านเราแล้ว ไม่ต้องกลัวแล้ว อืมไม่ต้องกลัวแล้ว มีคนช่วยเยอะ อะไรนะ
มันตบมันตี มันตบมันตีมันเอาหัวฟาดหัว
แล้วของฟาดหัว ของอะไรฟาดหัวลูก โอ้ มันตกมันตีมันแล้วของฟาดหัวพี่ ทำไม แล้วมันได้บีบคอ
คอหนูไหม มี แล้วแล้วมันเอาหนูไปโยนทิ้งน้ำไหม
คือพอสอบถามพูดคุยกันอยู่สักพักนึงเนี่ยฮะ
เอาพระมาคล้องคอให้น้องเขาก็ไม่ยอม
ใช่ร้องตลอดเลย
จนกระทั่งเหนื่อยอ่อนอ่อน
ล้า จนแบบสุดไปอะนะ นะฮะแรกพ่อก็มาคุยด้วย
พ่อของพ่อของพริตตี้ออยนะ ครับ นี่ค่ะมานั่งข้างข้าง
สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องรอจนถึงช่วงเวลาที่น้องเอิญนะ
เด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบคนนี้ ก็ไม่ไหวอะ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่วิ่งออกไปเลยนะ

เป็นลมอยู่ข้างนอกอะ ก็ต้องอุ้มกลับมาอีกรอบนึงนะครับ
เมื่อวานนี้นะก็ทำให้ทุกคนแปลกใจแล้วครับ ว่าเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบ ใช่ค่ะ
ที่เป็นลูกสาวเพื่อนสนิทของพริตตี้ออยเนี่ยเนี่ยฮะ ลักษณะอาการทำไมถึงเกิดแบบนี้ขึ้น
สุดท้ายก็ฟุบไปนะครับ แล้วคุณแม่ก็พากลับบ้าน
กับแม่เรียบร้อยแล้วก็อาจจะออกจากร่างของเด็กหญิงคนนี้ไปแล้ว
น้องก็เลยฟุบ สลบอย่างนี้ไปเลยนะครับ อ่านี่นะฮะ
ปัจจุบันถ้าเป็นอายุเนี่ยเธอจะอายุสามสิบ ตอนที่หายไปเมื่อหกปีที่แล้ว
อายุประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะฮะ ก็จากเหตุฆาตกรรมครับที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
วันนี้เราได้คุยกับนางสาวอังคณาจันมั่นอายุสามสิบปีนะครับ
แม่บอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย
ลูกสาวก็คือเอิญร้องไห้หนักมากจนอ่อนล้าแล้วก็ค่อยหลับฟุบลงที่อ้อมกอดของแม่ของออยเนี่ย
ตอนนั้นนะ แม่ก็รีบแม่ของน้องเอิญนะ ก็รีบเอาสร้อยคอพระเครื่องเนี่ย
คล้องคอให้กับลูกสาวทันทีเอาสายสินไปผูกแขนให้แล้วอุ้มกลับบ้านทันทีนะครับ
หลังจากน้องเอิญตื่นขึ้นมา น้องเอิญเนี่ย พอถามว่าจำอะไรได้ไหมเอิญบอกไม่รู้เรื่องนะฮะ
คือจำไม่ได้เลยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่วัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของพริตตี้ออยเมื่อวานนี้นะฮะ
นะ เพราะเคยไปทำงานอยู่ที่นั่น เรื่องนี้นะครับส่วนตัวของนางสาวอังคณาที่เป็นเพื่อนคนสนิทของพริตตี้ออยนะครับ
เป็นแม่ของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
คือวิญญาณของออยเข้ามาสิงร่างของลูกสาวเธอจริงเพราะต้องการ
บอกอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็บอกว่าก่อนหน้านี้ออยเคยมาเข้า
ฝันเธอด้วยนะ ตอนที่ยังหากันไม่เจอเนี่ยเข้าฝันบอกว่าออย
ตายแล้วนะโดนผู้ชายใจดีมาฆ่าตาย ตอนนั้นในฝันเธอก็ถาม
ว่าเอาแล้วผู้ชายใจดีคนนั้นคือใครล่ะออยบอกแค่ว่าบอกไม่
ได้ แล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น ค่ะ เหมือนเมื่อวานน้องวัยสิบเอ็ดปีเขา
ก็บอกว่าเขาก็บอกไม่ได้ใช่ไหมที่คุณพ่อคุณแม่ของออยก็ถาม
ว่าใครทำร้ายเนี่ยเขาบอกเขาบอกไม่ได้ ขณะที่ความเห็นส่วนตัวของ
เพื่อนสนิทของออยนะครับ บอกว่าเธอสงสัยและมั่นใจว่าคนที่
ทำร้ายออย คือผู้ชายคนนึงนะขอใช้ชื่อย่อว่าอักษรชอช้าง
ก็แล้วกัน เท่าที่เธอรู้จักเนี่ยเธอรู้ว่าเป็นแฟนของออย และ
เป็นผู้ชายที่นิสัยดีและรักออยมากคอยดูแลปรณิบัติออยยอม
ทุกอย่างดูแลออยอย่างดีทุกอย่าง เธอก็ไม่เคยเห็นว่าทั้งสอง
คนนี้จะทะเลาะกันนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเพราะเหตุหึง
ห่วงหรือเปล่า ผู้ชายอักษรย่อชอช้างคนนี้ ก็เลยลงมือทำ

เขาบอกว่าตายแล้วนะ โดนผู้ชายใจดีฆ่าตาย ก็ถามว่า
ผู้ชายใจดีคือใครคือเขาไม่ยอมบอกเขาบอก
ไม่ได้ ร้องไห้อย่างเดียว
สงสัยไว้แล้วค่ะแต่คือยังไม่พลาดพิงถึง
เขา ช่วยบอกอักษรย่อสักตัวได้ไหม ค่ะชอช้าง
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้รับการติดต่อจากแหล่งข่าวคนหนึ่งนะ แหล่งข่าวคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
เขาเป็นแฟนเก่าของออยผู้ชายคนนี้นะฮะที่คุยกับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนเก่าของออยแล้วมีข้อมูลสอดคล้องกับ คุณอังคณาเพื่อนสนิทของออยเลยนะที่อยู่ที่เพชรบูรณ์
เกี่ยวกับเรื่องผู้ชายชอช้างอะผู้ชายอักษรย่อชอช้างอะ
โดยผู้ชายคนนี้บอกว่า เขาเนี่ยก็เคยคบหาอยู่กินกับออยนะ
แต่เป็นช่วงเวลาสั้นในช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะนะตอนนั้นน่ะ
ออยมาทำงานที่โรงงานผลิตยางรถยนต์แห่งหนึ่งที่ศรีราชาที่ชนบุรี
แล้วเขาก็เริ่มจีบออยแต่ออยไม่สนใจเขาทำงานอยู่ที่นั่นแต่ออยไม่สนใจเขา
แล้วออยก็ลาออกไปแต่ทีนี้พอออยลาออกไปเนี่ยได้มีการติดต่อมาหา
แล้วก็เริ่มคุยกันใหม่อีกรอบนึงตอนเดือนสิงหาคมปี๕๔
คุยกันได้สักพักนึงมาถึงช่วงต้นเดือนกันยายนปี๕๔
เขาก็ชวนออยให้มาอยู่ด้วยกันที่บ้านที่จังหวัดระยอง
เขาบอกว่าเขาเป็นคนขับรถไปรับออยเองก็ไปรับที่บ้านของแฟนเก่าของออย
ผู้ชายคนนั้นน่ะ อักษรย่อชอช้างแต่ว่าคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่าชื่อชัดนะ
อยู่ศรีรชาเราก็ไม่รู้ชัดไหนนะ หลังจากนั้นเขาก็มาอยู่กินกับออยไปรับตั้ง
แต่ต้นเดือนกันยายนก็อยู่ด้วยกันถึงเดือนตุลาคม
แล้วระหว่างนั้นที่อยู่ด้วยกันเนี่ยผู้ชายคนนี้บอกกับเราว่าเขาจับได้ว่า
ออยเองก็ยังติดต่อหาผู้ชายชื่อชัดอยู่
แล้วก็ยังมีผู้ชายคนอื่นอีกหลายคนซึ่งเขารับไม่ได้
เขาก็เลยขอเลิก แล้วเขาก็กลับมาส่งออยที่หอพัก
ซึ่งเป็นหอพักที่ชัดเช่าให้ออยอยู่
เขาก็มาส่งเมื่อเดือนธันวาคมปีห้าสี่
แต่ก็ยังติดต่อกันอยู่เรื่อยตลอดเวลาที่คุยกับออยเนี่ย
เวลาที่เขาคุยกับออยติดต่อกับออยชัดเนี่ยเขารู้หมดนะ
รู้ว่าคุยอะไรบ้างรู้ว่าคุยกันแบบไหนอะไรยังไง
เขาก็เคยถามออยว่าที่เราคุยคุยกันเนี่ย
จะส่งข้อความคุยกันหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ทำไมชัดเขารู้หมดเลยค่ะออยบอกว่าเพราะชัดเนี่ยเป็นคนทำเฟซบุ๊กให้เธอ
แล้วมีรหัสเฟซบุ๊กรวมทั้งรหัสทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ
ซึ่งจริงแล้ว ผู้ชายคนนี้ให้ข้อมูลกับเราว่า
อยเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็อยากเลิกกับชัดแต่ชัดไม่ยอมเลิก
เพราะรักออยมากแล้วก็ตามตื้อออยตลอด
เขาก็เลยเชื่อว่าคนที่ทำร้ายออยจนเสียชีวิตต้องเป็นชัดอย่างแน่นอน
สิ่งที่ผมสงสัยอะนะผมดูข่าวผมบอกตรงว่าผมดูข่าว
เรื่องที่เพื่อนของออยเพื่อนสนิทของออยคนนี้ผมไม่รู้จักหรอก
เขาบอกว่าเขาได้ตามหาออยได้แท็กในเฟซบุ๊คออย
แต่ต่อมาแท็กนั้นโดนลบหายไป

มีคนเดียวที่รู้ มีคนเดียวครับผม

ใกล้ๆที่เกิดเหตุนั่นแหละ ก็คือ ที่เจอศพ
หอที่ผมไปรับมาก็หอนั้นแถวแถวหอแถวนั้น ฉะนั้น ผมจะต้องคิดถึงใคร

ว่าชุดข้อมูลนี้เป็นชุดข้อมูลจากทางฝั่งญาติและคนสนิทของออย
ครับ ทุกคนเขาสงสัยผู้ชายที่ชื่อชอช้าง อืม หลักหลักเลยก็คือ
ศพของออย ถูกพบที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี ครับ ครับ
ผู้ชายที่ชื่อชอช้างคนนี้เขาก็อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
อืม ทีมข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินเนี่ย
ก็ตามหานะตามหาผู้ชายที่ชื่อชอช้างที่เขาสงสัยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ว่าเกี่ยวข้องกับการตายของออยหรือเปล่า ภูริพัฒน์เจอนะคะ ครับอ๋อเหรอฮะ
ตามจนเจอผู้ชายที่ชื่อชอช้างคนนี้นี่ค่ะ ชื่อว่าในชัด
แฟนของออยอะค่ะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองขาม
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีคือบ้านของในชัดคนนี้
อยู่ในหนองค้อห่างจากจุดที่พบศพของออย
ที่ไปเจอในพงหญ้าริมถนนเนินตะแบกเจ็ดกิโลเมตรนะคะ ครับ
แต่ในชัดคนนี้เขาก็ยอมเปิดใจกับทีมข่าวของเรา
เขาก็บอกผมช่อช้างผมชื่อชัด เขาบอกเขาตกเป็นจำเลยของสังคมมาตลอด ครับ
ตอนนี้ตัวเขาเองกับครอบครัวเสียหายมากเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่ได้ทำร้ายออยเลยแม้แต่น้อยแต่เป็นคนที่อยู่กับออยเป็นคนสุดท้าย
ก่อนที่ออยจะหายตัวไปจริงจริง นี่ค่ะ คือทีมข่าวกำลังคุยกับชัดเนี่ยนะคะ เออ ครับ
ก็บอกว่าก็บ้านหลังเนี้ยที่ภูริพัฒน์มาคุยด้วยเป็นบ้านที่ออยเคยมาอยู่ด้วย
เพราะเขาก็เคยคบหากันกับออยแล้วออยก็มาอยู่กับเขาที่บ้านหลังนี้
เขาบอกว่าเขาพร้อมจะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองนะคะ
คือตอนนี้ยังไม่ได้มีใครตกเป็นผู้ต้องหาหรืออะไรนะคะก็ไม่ได้ถูกจับกลุ่มหรือว่าถูกดำเนินคดีอะไร
เขาก็เลยอยากจะชี้แจงในมุมของเขาบ้างตัวในชัดคนนี้บอกว่า
เขาก็เริ่มคบหากับออยเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าตอนนั้นตัวเขาเองมีลูกมีเมียอยู่แล้ว แล้วก็เลิกกับเมียมาคบกับออยแบบจริงจัง
ระหว่างที่คบกับออย ก็มีผู้ชาย มาติดพันกับออยอยู่หลายคน
ถ้ารวมตัวเขาเองด้วยเนี่ยนะห้าคนโอ้โห คนแรกชื่อในเอ็มนามสมมุตินะคะ
เป็นชายชาวไทยคบกันช่วงเดือนกันยายนปี๒๕๕๙
แล้วก็เลิกรากันไปในช่วงเดือนธันวาคมปีเดียวกัน ก็คือคนที่เราไปคุยด้วยเมื่อสักครู่นี้
ถูกต้องอีกคนนึงที่ครอบครัวออยบอกว่าออยเขาคบชาวต่างชาติอะ
คนนี้เป็นชาวไต้หวันชื่อในหารคบเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ปี๒๕๕๙
คนนี้ซื้อรถเก๋งซื้อบ้านให้ออยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกมีผู้ชายอีกคนนึงค่ะ
ชื่อว่าในน็อตเป็นนามสมมุตินะคะเป็นคนขับรถตู้เป็นคนไทยมาติดพันกับออย
และคนสุดท้ายเป็นผู้ชายชาวไทยคบกับออยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือออยหายตัวไปปี สองพันห้าร้อย
คือชัดบอกว่าตลอดเวลาที่คบกับออยเนี่ยก็รับรู้มาตลอด ว่าออยทำงานในลักษณะนี้คือเป็นพริตตี้อะเป็น
หน้าตาดี ก็มีคนมาติดพันเยอะแต่ชัดบอกว่าผมรับได้เพราะว่าผมรักออยมาก
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะวันสุดท้ายก่อนที่ออยจะหายตัวไปก็คือเที่ยงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
ออยขับรถไปหาผู้ชายคนนึงแล้วก็กลับมาในช่วงหัวค่ำของคืนวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
แล้วออยบอกกับชัดว่าหิวข้าวพาไปกินข้าวหน่อย พอกินข้าวเสร็จ ก็บอกว่าปวดหัว พาไปซื้อยาหน่อย
ทีนี้พอกลับถึงบ้านชัดบอกผมอาบน้ำอยู่นะก็อาบน้ำเรียบร้อยเข้ามาในห้อง
ออยถือทิชชู่เอาไว้ในมือเหมือนกับมีอะไรบางอย่างชัดบอกว่าผมก็สงสัยขอดู
แต่ออยไม่ให้ดูชักมือกลับเหมือนไม่อยากจะให้ดูก็เลยยื้อแย่งกันค่ะ
ออยโยนอันนี้ทิ้งไปนอกหน้าต่าง ตัวเองก็ตามไปดูว่าไอ้ที่อยู่ในทิชชู่ที่ออยโยนทิ้งไปนอกหน้าต่างมันคืออะไร
สุดท้ายมันคือยาคุมกำเนิดฉุกเฉินหลังจากนั้นชัดยอมรับว่าทะเลาะกับออย
เพราะเสียใจที่ทำไมไปมีอะไรมาแล้วไม่ป้องกัน ทะเลาะกันหนักมากจนออย เอากระเป๋าถือออกไปจากบ้านไปเลยออก
บ้านไปเลยอืมอันนี้เป็นข้อมูลจากในชัดนะคะชัดบอกว่าประเด็นที่มีเพื่อนของออยมาบอกว่า
คือชัดน่าจะรู้เห็นเรื่องนู้นเรื่องนี้สงสัยเรื่องรถเก๋งของออยบ้างแหละ
คืออันนี้ชัดบอกว่าคือคนที่พูดไม่ได้รู้เรื่องจริงทั้งหมด
แต่พอเอาไปพูดแล้วกลายเป็นชัดเสียหายไปหมดเลย
บอกว่ายอมรับว่าตอนนี้ตัวเองกับครอบครัวเครียดมากนะ
ไปไปมามากลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
ก็พยายามจะเอาหลักฐานทุกอย่างที่มีมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
หลักฐานทั้งหมดที่มีให้ตำรวจไปหมดแล้วด้วย
ก็รู้สึกเสียใจครับแต่ก็เข้าใจ
เพราะ ในข่าวเป็นอย่างนั้นเขาพุ่งประเด็นมาที่ผม
ทั้งที่พยานอีกสองคนเขาก็รู้ว่ามีใครบ้างก่อนที่ออยจะตาย
แต่เรายืนยันว่าเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ทำแน่
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายครับ
แต่เป็นคนไล่เขาไปจริงแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตาย

เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีนะครับท่านผู้ชมครับ

เพราะขณะนี้ผู้ต้องสงสัยหลักเนี่ยมันมีอีกหลายคนนะฮะ
ทั้งในชัดที่บอกว่าเป็นแฟนเก่าเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นแฟนกันคบกันจนวันที่หายตัวไปนั่นแหละนะครับ
มีชายชาวไต้หวันอีกคนนึงนะครับ
มีผู้ชายอีกสามคนนะครับที่ทั้งเป็นอดีตแฟน
ตำรวจบอกว่าต้องสอบปากคำกันอย่างละเอียดนะครับ
โดยเฉพาะในชัดก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียด
เพื่อหาข้อมูลในการเชื่อมโยงไปสู่ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดนะครับ
ซึ่งตอนนี้ชัดเองก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจหมดแล้วนะครับ
ก็ยังเหลืออีกสามคนนะครับอยู่ที่ว่าตำรวจ
จะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
นี่นะฮะคดีนี้นะครับ
ตอนนี้ก็รอผลสรุปแห่งคดีอยู่